แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ไม่ได้เป็นความเชื่อนะแต่ต้องดูคุณค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าจะไปร้องเรียนกับใครจะไปพูดกับใครดี
ใครที่ติดตามพี่จอยชวนชื่นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่าจู่ๆเนี่ยพี่จอยก็โพสต์ภาพนี้คือเป็นภาพที่เธอมีใบหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดเลยนะคะ
แฟนคลับก็เข้ามาถามไทยค่ะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่จอยยังยิ้มแย้มถ่ายรูปเช็คอินอยู่ที่สนามบินแบบนี้อยู่เลย
ล่าสุดเจ้าตัวและเพื่อนศิลปินตลกก็คือพี่ชอนอรชรเชิญยิ้มอะนะ
พร้อมกับทีมงานไกด์คนสนิทรวมสี่คนค่ะ
เขามีการไลฟ์สดเล่าเหตุการณ์แบบดุเด็ดเผ็ดมันเลยเนี่ยแบบนี้
บอกว่าเธอมาถ่ายรายการจอยชอนตลอนทัวร์พร้อมเด็กเกือบสี่สิบชีวิต
แต่ปรากฏว่าทางบริษัทคู่กรณีที่รับปากว่าจะช่วยดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างกลับหายเงียบ
ลอยแพ้พวกเธอซะอย่างนั้น
เพราะว่าเธอมีหลักฐานทั้งหมดเลยจ้ะ
คุณจะทำทุกอย่างเดี๋ยวเราจะไปกับทัวร์ของคุณ
โดยไกด์เล็กเนี่ยก็ไปขายงานพอได้งานมาแล้วส่งงานให้คุณ
แล้วคุณก็จะให้เราเนี่ยไปถ่ายทำแล้วคุณก็จะจ่าย support ทุกอย่าง
ตั้งแต่ถ่ายทำมาเนี่ยเรายังไม่ได้เงินจากคุณเลยแม้แต่สลึงเดียว
คุณมีแต่ปากออกมาแล้วก็พูดออกมาพ่นออกมาไม่รู้ว่าพ่นที่พ่นเนี่ย
เป็นน้ำลายหรือว่าเป็นที่ออกมาที่มันเหม็น
คือเราไม่เข้าใจทำไมถึงได้ทำกับเราแบบนี้
ที่บอกว่าปล่อยลอยแพไม่ใช่เล็กปล่อยลอยแพ แต่เราถูกปล่อยลอยแพใช่
เนื่องจากว่าเราส่งเงินทั้งหมดให้กับพี่ตุ๊กไปแล้ว
หลักฐานเรื่องของการโอนเงินไปที่คุณตุ๊กสตูนเรามีทั้งหมดนะคะ
เออดูโหพี่จอยเดือดมากเลยนะคะสำหรับคู่กรณีที่ได้ยินข่าวนี้
รีบติดต่อกลับไปเพราะว่าหลักฐานทั้งหมดเขามีแล้ว
แน่นอนว่าเดี๋ยวจะต้องมีการฟ้องร้องกันนะถ้าไม่ติดต่อไปเจรจากัน
ก็เคลียร์กันให้จบแบบจบสวยดีกว่าเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันเคลียร์กันได้นะ
แต่ก็น่าสงสารเหมือนกันถูกปล่อยลอยแพ้ ถูก ใช่เป็นเราก็เครียดนะ